ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีหญิงไก่
ทนายความของฝ่ายผู้เสียหาย
ได้พาอดีตคนรับใช้ที่เคยถูกหญิงไก่แจ้งความดำเนินคดี
เข้าขอความช่วยเหลือทางกฎหมายกับสภาธนายความ
ซึ่งก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร้องต่อสาร
เพื่อขอรื้อคดีใหม่ครับ
นางสุกัญญาสิริม่วงและนางสาววนิชยาบุญสุนเห็ง
หรือว่าน้องมีนบุตรสาวนะครับพร้อมผู้เสียหายทั้งหมด
ที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์และนายสงการอัจฉริยทรัพย์
เครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เดินทางเข้าพบกับนายเดชอุดมไกลเลิก
นายกสภาธนายความเพื่อร้องทุกข์ขอให้คุ้มครองความปลอดภัยแก่ผู้เสียหาย
เดชอุดมกล่าวว่าขณะนี้อาจพิจารณาตั้งเป็นคณะกรรมการ
พิจารณาประเด็นรายละเอียดของคดีที่อาจจำเป็นต้องยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อขอรื้อคดีใหม่เพราะว่ามีข้อเท็จจริงใหม่เกิดขึ้น
และต้องดูว่าคดีนี้มีการกระทำผิดในลักษณะเป็นขบวนการหรือไม่
เพราะมีข้อมูลว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่ยังไม่สามารถติดตามตัวได้
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้การทำงานในชั้นพนักงานสอบสวน

เนื่องจากอาจมีคดีเป็นจำนวนมาก
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไข

ทำให้ผู้บริสุทธิ์อาจต้องรับโทษทั้งที่ไม่ได้ทำความผิด